ดูเรื่องนี้คุณผู้ชมค่ะที่นครศรีธรรมราช
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้สติแตกเพราะว่าถูกตัดน้ำค่ะ
เขาก็เลยเอาขวานบุกเข้าไปที่สำนักงานการประปา
ทุบข้าวของเสียหายพังหมดเลยแล้วก็ชิงรถหลบหนีไปด้วยค่ะ
เรียบร้อย เรียบร้อย

มันใจความจะไล่ควัน

คือผู้ชายคนนี้อย่างที่บอก
ที่มาที่ไปคือเขาไม่พอใจ
เหมือนกับคุ้มคลั่งที่เขาโดนตัดน้ำ
แล้วก็เลยไปที่สำนักงานการประปา
อารวาสทำลายข้าวของในสำนักงานการประปา

รถหรือว่าทรัพย์สินของคนที่ไปติดต่องานเนี่ย

โดนทุบทำลายแบบนี้ค่ะ
ตำรวจต้องมาเกลี้ยกล่อมนะคะให้มอบตัวแต่ก็ไม่ยอม

แล้วก็ชิงมอเตอร์ไซค์ของคนอื่นขี่หลบหนีไปขี่ไป

แต่ว่าระหว่างทางรถล้ม

ตอนนั้นก็อารวาสเอาขวานไปไล่ฟันชาวบ้านเขาอีกโอ้โห
นี่แต่งตัวคือแบบว่านุ่งโสร่งอะไรอย่างนี้มาเลยนะ

แล้วตำรวจที่เขาบอกว่าอยู่ในเหตุการณ์ก็คือสายตรวจที่อยู่ใกล้ก็เลยต้องขับกระบะไปนะคะ
แล้วก็ไปติดเครื่องยนต์ไปช่วยเปิดประตูรถ
แล้วนายธนชัยพอเจอแบบนี้ก็ฉวยโอกาสขับรถตำรวจไปอีก
คือเอามอเตอร์ไซค์ชาวบ้านไปแล้วตำรวจจะเข้าไปช่วย
ชิงรถตำรวจไปอีกโอ้โหนะคะก็ระดมกำลังติดตามกันค่ะ
จนกระทั่งมาถึงมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ที่อำเภอท่าสาราก็เลี้ยวเข้าไป
ตำรวจสุดท้ายไปตามจับตัวได้ที่นี่
นะคะก็หนีต่อเนื่องเจ็ดสิบกว่ากิโลนะคะคุณผู้ชมสามอำเภอ
ก็นายธนชัยเนี่ยหลังจากที่ตำรวจจับกลุ่มตัวได้

หนี้ค่าน้ำอยู่เจ็ดสิบแปดบาท

มิเตอร์ไปพอไปจ่ายค่าน้ำแล้ว

ก็เลยโมโหเอาขวานไปตามหาคนว่าใคร
ยกมิเตอร์จะเอาขวานไปเล่นงานเขา
ขับรถก็ตั้งใจจะหนีไปภูเก็ต
จะเห็นเจ้าหน้าที่ไล่ตามมาตลอด
ก็ไม่ได้ใส่ใจมีด่านก็แหกด่าน
รถคันนี้เครื่องไม่แรงเกียร์เข้าลำบาก
ก็สุดท้ายตำรวจก็ไล่ตามทันค่ะ
ตัดมิเตอร์ไปหมดเลย อ๋อตึงทีนี้ไม่นับใจวันนั้นเนอะ ตัดไปแล้ววัน มันจะตามเดือนที่การน้ำเดียว มันมันในมาใส่ไอ้บ่ คิดกายไปตามบ้านเปรียบไปเจอแต่อง ตำรวจอยู่เลย
ประชาชนผมมันทำผิดเวลาตามตามเอาไว้ตามตัวตันตัวตันที่ลงมาคือตัวตันการทำผิด รถนี้เขาลวดรถที่ให้พวกเราไปจ่ายเขา
ติดค่าน้ำเจ็ดสิบแปดบาทถูกยกมิเตอร์

ตำรวจเนี่ยก็สอบสวนไปสอบสวนมา
ยอมรับสี่วันก่อนเสพยาบ้ามาคุณกาย
มันก็เลยแบบบานปลายถึงขนาดนี้ครับ

ทั้งทำร้ายร่างกายทำลายทรัพย์สินทางราชการ

แล้วก็หลบหนีการจับกลุ่มด้วยค่ะ ครับ
คราวนี้โดนหลายข้อหาเลยนะ